อะไรที่ผิดปกติเนี่ยแล้วสามารถช่วยเหลือได้

คือเขาไปเห็นคนคว่ำหน้าอยู่ในน้ำ
เขาไม่นิ่งดูดายเขารีบกลับไปช่วยเหลือ
ปรากฏว่าเลยทำให้เขารอดมาได้หวุดหวิดนะคะ

ถ้าพลเมืองดีนี้เขาไม่ย้อนรถกลับมาเนี่ย
มันกลายเป็นเหตุสลดเลยนะคะ
พลเมืองดีเขาช่วยกันดึงร่างของชายคนนี้
หมดสตินอนคว่ำหน้าอยู่ในน้ำ
ใต้ทางด่วนจอมทองบูรณะค่ะ แล้วมาช่วยกันปั๊มหัวใจจนเขากลับมาหายใจอีกครั้งได้อะค่ะ จากนั้นอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูพร้อมอุปกรณ์ช่วยชีวิตมาถึงมาช่วยเหลือ
แล้วก็นำตัวชายคนนี้ซึ่งทราบว่าชื่อลุงสมเกีย
เรืองวุฒิชนะพืชอายุห้าสิบหกปีไปส่งโรงพยาบาล
เจริญกรุงได้อย่างปลอดภัยนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดหกโมงเย็นเมื่อวานค่ะ นายปฏิภาณบุญล้อมอายุ ยี่สิบสาม ปีเขาเล่าว่า
ตัวเขากับเพื่อนคือนายนัชพลอายุยี่สิบสี่ปีเนี่ยขี่จักรยานยนต์ผ่านไป
แล้วมันไปเหลือบเห็นคนคว่ำหน้าอยู่ในคูน้ำเลยให้เพื่อนวนรถกลับมาดู
พอเห็นเป็นคนค่ะเลยรีบขึ้นลากขึ้นมาจากน้ำ
ตอนนั้นหน้าตาลุงเต็มไปด้วยโคลนแล้วก็ตัวเหลืองซีดแล้วค่ะ เพื่อนก็เลยช่วยปั๊มหัวใจจนลุงฟื้นคืนสติมาได้
แล้วมีพี่ไลน์แมนช่วยโทรแจ้งกู้ภัยอีกทีนึงนะคะ สำหรับความคืบหน้าล่าสุดทีมข่าวเราก็สอบถามไปยังญาติของคุณลุงสมเกียรติให้ข้อมูลว่าตอนนี้
อาการปลอดภัยค่ะแต่ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสาเหตุน่าจะเกิดจากโรคประจำตัวคือโรคลมชัก
ทีนี้พออาการกำเริบระหว่างเดินออกกำลังกายก็เลยตกลงไปในน้ำแบบนี้นะคะ
ครอบครัวบอกว่าขอบคุณพลเมืองดีมากๆที่ช่วยชีวิตนะคะ
เห็นคุณลุงนี่อยู่ตรงไหน ลอยในกลางน้ำเลยเหรอ นอนนี่ครับ ใช่ครับพี่
นอนคว่ำหน้าอยู่นอนคว่ำหน้าให้เลยให้เพื่อนขับวนกลับมาดูแล้ว
บอกให้ลงไปดึงขาดูเขาก็นิ่งแล้วพี่ก็เลยดึงมา
เพื่อนก็เลยปั๊มหัวใจให้เขาเขาก็หายใจออกแล้วพี่ แล้วแล้วระหว่างนั้นมีคนมาช่วยไหม
มีพี่ไลน์แมนคนหนึ่งขับมาพี่ เขาก็เลยมาช่วยเหมือนกัน
เขามาโชว์ให้แล้วเขาก็ไปเลยเขาก็โทรแจ้งแล้วผมผมก็เลยช่วยปั๊มให้จนฟื้นเนี่ยพี่แล้วมีพวกพี่น้าก็มาช่วย ทักษะการช่วยชีวิตสำคัญมากนะถ้าปั๊มหัวใจเป็นอย่างนี้นะคือช่วยชีวิตคนได้จริงๆนะคะ